ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็ลงพื้นที่ไป
เช่นเดียวกันไปติดตามไปให้กำลังใจ
แล้วก็ไปดูเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนี้นะคะ
แล้วก็ทางด้านกระทรวงกลาโหมนะคะ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เปิดเผย
ถึงเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจาะผนังถ้ำด้วย
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้พูดถึงความคืบหน้า
การติดตามช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
รวม สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
บอกว่าทุกฝ่ายพยายามช่วยค้นหาอย่างเต็มที่
แต่ว่ายังเข้าไปไม่ได้แล้วก็ยังไม่เจอตัวเด็กนะคะ
แต่ก็ต้องพยายามทำเต็มที่พยายามสูบน้ำออกไปให้ได้ค่ะ
โดยขณะนี้ทางกองกำลังสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิกเอง
ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือสามสิบนาย
พร้อมกับอุปกรณ์ครบมือเลย
เพื่อที่จะทำการเจาะผนังถ้ำ
ซึ่งรายละเอียดนั้นก็คงจะต้องรู้เพิ่มเติมกันต่อไปนะคะ
ขณะเดียวกันในวันนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะก็เดินทางลงไปในพื้นที่ด้วยตัวเองค่ะ
ส่วนตัวอยากทำสำเร็จแม้ว่าจะอดหลับอดนอนก็ตาม
ก็จะพยายามเข้าไปให้ได้
และยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าจะลงไปติดตามสนับสนุน
แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
รวมทั้งสนับสนุนการทำงานของผู้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่ามีสัญญาณที่ดีหรือไม่
เพราะว่าฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนค่ะมันก็ส่งผลทำให้ระดับน้ำในถ้ำนั้นสูงขึ้นมาด้วย
ตอนนี้พลเอกอนุพงศ์บอกว่าขอลงไปดูในพื้นที่ก่อนนะคะ
ว่าจะปรับวิธีการทำงานอย่างไร
โดยการหาทางเข้าจากด้านบน

เพื่อหาช่องทางที่เรียกว่าปล่องนี้นะคะ

หากว่ามีเครื่องมือเข้ามาเพิ่มก็จะเร่งดำเนินการทันทีค่ะ
และเครื่องเจาะจากกระทรวงพลังงาน

ถ้ามีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาช่วยด้วย
ก็ถือว่าจะทำให้งานราบรื่นมากขึ้น
เพราะถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ในการดำน้ำค่ะ ก็ทุกคนไม่ว่าจะมีวิธีใดที่จะ มีแนวทางและมีหนทางที่จะปฏิบัติได้จะประชุมร่วมกันแล้วก็จะปฏิบัติ แต่ต้องไปดูในพื้นที่ก่อนให้เขาได้ ประเมินสถานการณ์ว่าสามารถจะดำเนิน
เข้าจากข้างบนนั้นเริ่มตั้งแต่แรกแล้วเราก็ทำลาดตระเวนเพื่อจะหา ช่องทางที่จะเข้าไปก็ทำตั้งแต่แรกแล้วนะในขณะนี้ก็ ถ้ามีเครื่องมือมาเพิ่มก็ถ้าใช้ได้ก็จะดำเนินการนะครับ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีระบุสั้นนะคะ

ส่วนจะมีสัญญาณไปในทิศทางไหนนั้น
เจ้าหน้าที่จะรายงานมาให้ทราบอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็บอกนะคะ

ติดตามความคืบหน้าการค้นหาเด็กติดถ้ำ

หรือจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นะคะ
ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์การช่วยเหลือเพิ่มเติมนั้นนะคะ
วันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็จะได้ส่งแท่งเรืองแสง
ไปกับคณะของพลเอกอนุพงศ์ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปใช้ในพื้นที่อีกพันแท่งด้วย